เพราะว่าเรื่องของฟ้าฝนต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง

เราสามคนนี่หนีฝนแต่เช้านะ

ถามคุณผู้ชมถามน้องก๊อฟน้องปุ้ย
เคยไปเดินขึ้นภูกระดึงพิสูจน์รักกับใครไหม
สวยมาก ครับแล้วได้ไปถ่ายรูปกับต้นสนกับป้ายที่เขียนบอกว่าพิชิตภูกระดึงไหม
นั่นคือภาพแรกที่อยากถ่ายขึ้นไปถึงปุ๊บไปถ่ายแล้วก็โอ้โหภาพนั้นสวยงามมากเลยฮะอ่า
ค่ะ ต้นสนไปแล้วครับ ที่บอกไงว่าเมื่อวานเนี้ยฝนน่ะ ฮะ
มันเบาลงแล้วนะแต่ยังหนักนะนะครับ บนภูกระดึงจังหวัดเลยได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนที่โคราชเนี่ยน้ำป่าจากเขาใหญ่มันทะลักลงมา
ตอนนี้ต้องปิดแล้วนะครับจะไปผ่านเขาใหญ่เนี่ย
ต้องตรวจสอบเพราะว่าปิดเส้นทางฝั่งปากช่อง
แล้วก็ปิดเส้นทางฝั่งปลาจีนบุรีด้วย ไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ
ตรงนี้ใครผ่านไปหมู่บ้านตรงนี้รีสอร์ทแถวนี้นึกว่าอยู่เมืองนอก
อันนี้หมู่บ้านนี้ดังมากครับแล้วก็ ราคา เหมือนเวนิสอะค่ะ

ด้วยนะครับหลังจากฝนตกติดต่อกันมาสองวันสองคืน
ครับคุณผู้ชมครับน้ำป่าเขาใหญ่จากน้ำตกวังมะนาว
ในพื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผากระดาษตำบลหมูศรี
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาไหลบ่าลงมานะครับ
หมู่บ้านวังประดู่หมู่สิบสามท่วมถนนทางหลวงชนบทอ่า
สามห้าสอง นะครับ หมู่บ้านคลองเดือหมู่บ้านอุทุมพรพัฒนา
และแยกเข้าหมู่บ้านวังประดู่รถเล็กเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะครับ
น้ำทะลักเข้าท่วมโครงการเขาใหญ่วนาสวรรค์สิบหลังคาเรือนครับ
โอ้โหน้ำสูงครับสูงตั้งแปดสิบเซนติเมตรทีเดียว
ซึ่งไม่เคยเกิดแบบนี้มาสิบห้าปีแล้วครับ ล่าสุดท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ โอ้โห
แจ้งปิดทางขึ้นอุทยานเขาใหญ่ฝั่งศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่อำเภอปากช่อง
หลายท่านจะเข้าไปเขาใหญ่ต้องไปไหว้ ไปไหว้อ่าไปไหว้ก่อนนะครับ
แล้วก็สั่งปิดด่านฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีเพราะว่าฝนตกหนักไฟฟ้าดับโทรศัพท์ใช้การไม่ได้
สื่อสารกับภายนอกไม่ได้ครับใช้กันได้แค่เพียงวิทยุสื่อสารเท่านั้น ครับ
ส่วนจังหวัดเลยไปภูกระดึงครับที่คุยกันตอนต้นรายการนะครับ
พายุได้โหมพัดหนักอยู่ประมาณยี่สิบนาที
เต็นต์นักท่องเที่ยวปลิว ระเนระนาดกว่าห้าสิบเต็นท์นะ ครับ โอ้โหแบบนี้ ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องหลบออกจากเต็นท์ที่พักเข้าไปหลบอยู่ในตัวอาคารครับ
บ้างก็วิ่งหนีไปที่ร้านค้าที่ห่างไปประมาณสักร้อยเมตรได้
จากการสำรวจครับเมื่อกี้ที่บอกไปต้นสนในตำนานอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี
ที่บริเวณหน้าป้ายที่คุณผู้ชมที่น้องก๊อฟเคยไปถ่ายรูป
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง

ทางขึ้นหลังแปรน่ะ ได้โค่นลงครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปเก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว

รอบยี่สิบปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะ
ครั้งนี้มันเป็นลมพายุที่แรงมาก

ไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ

กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ สิบสอง

ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย

แต่ยังต้องระวังอยู่ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

ระวังอันตรายจากฝนหนักนะครับ

อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ

เรื่องของฝนที่ตกลงมานะคะแต่ว่าตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะกับคุณชิสาในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะอีกสักครู่นะคะ